คุณผู้ชมครับเรามาดูเรื่องของสภาพอากาศกันอย่างต่อเนื่อง

เรื่องของพายุฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรงแล้วก็ลูกเห็บตกนะครับ
ไปดูพายุฤดูร้อนที่พัดถล่มที่เชียงใหม่
ทำให้ป้ายโฆษณาแล้วก็ร้านค้าต่างนะครับบนดอยพระธาตุดอยคำเนี่ยพังเสียหาย
รวมถึงน้ำยังท่วมวิหารหลวงพ่อทันใจด้วยนะครับ

นี่แหละเวลาที่เราไปไหว้หลวงพ่อทันใจ
เราจะไปอยู่ตรงลานตรงนี้ นะครับปรากฏว่าถูกน้ำท่วมเพราะช่วงนี้ฝนตกหนักเหลือเกินนะครับ ใช่ค่ะ
ที่วัดพระธาตุดอยคำตำบลแม่เหี่ยอำเภอเมืองเชียงใหม่
เจ้าหน้าที่วัดกำลังช่วยกันเก็บเศษขยะที่อุดตันท่อระบายน้ำ
เพื่อช่วยกันระบายน้ำที่ท่วมที่หน้าวิหารนะครับใกล้กับสาราหลวงพ่อทันใจ
หลังจากที่ในพื้นที่มีพายุฝนตกกระหน่ำ
เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนี้นะครับ
โดยมีการโพสต์ลงในเฟซบุ๊คชื่อณมงกุฎไพร
พร้อมกับโพสต์ข้อความบรรยายนะครับว่า
น้ำท่วมวัดพระธาตุดอยคำสงสัยอุดตันท่อ
คิวต่อไปหมู่บ้านป่าแหว่ง
ทีนี้ก็มีผู้เข้ามาแสดงความคิดความเห็นเป็นจำนวนมากแล้วครับ
เพราะไม่เคยเห็นภาพเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้

แล้วก็ความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับ
โดยผู้ใช้เฟซบุ๊กป่าพัฒระสินค้ามือสอง
ก็โพสต์ภาพของผลกระทบจากพายุฤดูร้อนที่พัดถล่มบนวัดพระธาตุดอยคำ
ทำให้ทั้งป้ายโฆษณาแล้วก็เพลิงขายของล้มระเนรนาศ
ทับรถยนต์ที่จอดอยู่ได้รับความเสียหายหลายคันนะครับ
ทั้งนี้วัดพระธาตุดอยคำเป็นวัดเก่าแก่
ที่สร้างมาตั้งแต่สมัยพระนางจามเทวีแห่งฮริพุนชัย
ตั้งอยู่บนดอยคำด้านหลังอุทยานหลวงราชพฤกษ์

แล้วก็แน่นอนนะครับทุกคนรู้จัก
แล้วก็เวลาที่ไปขอพรจากหลวงพ่อทันใจมักจะได้
แล้วก็ขอเรื่องของตัวเลขก็มักจะได้
หลายท่านก็ไปแก้บนด้วยพวงดอกไม้พวงมะลิ

ทีนี้แหละครับก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ชาวเชียงใหม่เขาก็ตกออกตกใจเหมือนกันนะครับ
ก็ต้องดูวิธีการในการที่จะแก้ไข

แล้วก็ช่วงนี้ก็ยังมีลมพายุต่อเนื่อง
ดังนั้นก็ต้องระมัดระวังต่อเนื่องกันด้วยนะฮะ
ค่ะคือพื้นที่นี้นะคะอยู่บนเขานะคะ ใช่ครับ
อยู่บนเขานะถ้าบางคนอาจจะนึกภาพว่า